เวลาเราไปทางหรือว่าไป

ถูกต้อง คือเปิดเปิดดูเลย

ใช่แล้วเนี่ยเป็นเหมือนกัน
คุณผู้ชมฮะคนไม่ชินเส้นทางครับ

โอ้ยสุดยอดเลย

เนี่ย
เงี้ยถ้าเป็น
เป็นทางโค้งอะผมว่าไม่รอดหรอกพี่ โอ้โห

ไปยืนทำอะไรกลางรางรถไฟ

ต้องโบกอะสิคุณเชอรี่คุณขวานนะ

รถไฟมาช้าแล้วคนขับเนี่ย

ถ้ามาเร็วนี่อาจจะโดนชนไปเต็มเลยนะ
คุณผู้ชมฮะเหตุเกิดเมื่อวานนี้เองครับ
ที่ตำบลบางขนากอำเภอบางน้ำเปรี้ยว

ก่อนจะถึงสถานีรถไฟชุมทางคลองสิบเก้าครับ

แล้วก็จริงเขาใกล้จะถึงชาญชาลาแล้วนะ

ไปเจอยืนโบกอยู่แบบนี้

เขาก็เลยจอดรถไฟได้ทันครับ

เชอรี่คุณขวัญมากลางคืน
จะเห็นไหมล่ะไม่น่าเห็นแล้วฮะ

เมื่อสักครู่บอกว่าโอ้ถ้าเป็นช่วงทางโค้งนะ

แต่สาเหตุว่าทำไมเก๋งมันมาติดแบบนี้เนี่ย

มันไม่ใช่ทางข้ามรถไฟก็เลยไม่มีไม้กั้นครับ

ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก็คาด
ว่าน่าจะขับมาแถวนี้เป็นครั้งแรกแหละ

อย่ามาเลยถ้ามาหลายครั้งแล้วมาอย่างนี้เออ
มาครั้งเดียวพออย่างที่บอกมันเป็นทางลักผ่าน

จากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่รถไฟแล้วก็ชาวบ้าน

ส่วนรถเก่งก็ต้องให้ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่การรถไฟ
มาช่วยเข็นจนรถไฟก็แล่นต่อไปได้ครับ
แต่ก็โชคดีที่ไม่มีความสูญเสีย
เกิดขึ้นเพราะว่าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ

ทุกคนทั้งคนบนรถไฟแล้วก็คนบนรถเก่งด้วยนะฮะ
พี่รถเก่งอาจจะไม่ชินเส้นทางนะเกี่ยวกับเจอรางรถฟงรถไฟอาจจะงง
แต่ถ้าเป็นคุณดอมนี่ถนัดเลยนะเจอรางรถไฟ
โยนมาแบบนี้รู้อยู่แล้ว